ได้ประกาศเมืองโบราณศรีเทพที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่สี่ของประเทศไทยค่ะ

เมืองโบราณศรีเทพได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากยูเนสโกค่ะ Mister Chair, on behalf of the Kingdom of Thailand.
นี่ค่ะ เป็นวันประวัติศาสตร์นะคุณกายครับ
เมืองโบราณศรีเทพหรือที่รู้จักคุ้นหูกันในนามอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
นี่แหละค่ะได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบห้า
ใช้โดรนถ่ายยิ่งสวยนะ เมื่อกี้เห็น สวยงาม
นะคะอันนี้เขาประกาศที่กรุงริยาทที่ซาอุดีอาราเบีย
ก็มีวาระการประชุม ห้าสิบสาม วาระ วาระเมืองโบราณสีเทพของไทยเนี่ย
ถูกบรรจุในวาระการพิจารณาที่ สามสิบเอ็ด
ก่อนหน้านี้เราได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกโลกหกแห่ง
ในจำนวนนี้ สาม แห่งก็คือเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร
นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริวาร
และแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
ครั้งนี้เมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่สี่
และเป็นเมืองอันดับเจ็ดของไทยที่ได้รับเกียรติขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
ในรอบสามสิบปีโอ้ดูเขาเอาภาพมาให้ดู
สวยงามแล้วมีความลึกซึ้งทางประวัติศาสตร์มากเลย

ฉันว่าหลายคนก็อาจจะไม่รู้จักแต่พอไปแล้วเนี่ยคือเมืองแบบนี้
ถ้าไปยิ่งช่วงเย็นจะยิ่งจะยิ่งมีความรู้สึก
นะคะเพราะว่ามันโพเพลนิดนึงอะไรอย่างนี้บรรยากาศก็จะดีด้วยนะคะ
แล้วก็อิดแต่ละก้อนนี่มีประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลย
ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
แล้วก็ถือเป็นการสร้างความตระหนักรู้
ในระดับสากลต่อคุณค่าและความสำคัญของแหล่งเมืองโบราณศรีเทพ
ในฐานะมรดกโลกทางวัฒนธรรมโอ้โหภาพจากโดรนสวยมากจริง ครับ
ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการผสานความร่วมมือในการอนุรักษ์
ฟื้นฟูคุ้มครองและป้องกันให้เป็นแหล่งเรียนรู้
และสมบัติของคนทั้งโลกค่ะโอ้โหชาวสีเทพวันนี้เขาบอกว่า
ลุ้นกันนะคะตอนประกาศเนี่ยนะคะเพราะหวังว่าคือพอประกาศแล้ว
อย่างที่บอกเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินไม่เคยไป
แต่หลังจากนี้เนี่ย เพชรบูรณ์ก็จะเป็นจุดหมายปลายทาง ครับ
ในการไปศึกษาประวัติศาสตร์ไปท่องเที่ยวนะคะ
ซึ่งเศรษฐกิจในชุมชนก็จะดีขึ้น
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศนะคะที่ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ
วันนี้เนี่ยก็มีหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐนะคะ
กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ่อค้าประชาชน
คือทุกคนที่นั่นตอนนี้เขาก็ใจจดใจจ่อตอนที่ประกาศผลเนี่ยก็รอฟังนะปรากฏว่า
พอยูเนสโกประกาศรับรองเป็นมรดกโลกบรรยากาศนี้เลยคุณผู้ชมธงไตรรงค์เนี่ยโบกสะบัดกันด้วยความดีใจที่เขาเอา
คือเขาจัดจัดกิจกรรมคือนั่งรอฟัง

จากยูเนสโก้เลยใช่เนี่ยค่ะ นะครับ

นะครับน่าไปเที่ยวน่าไปเที่ยวที่เพชรบูรณ์นะครับ